มาเรื่องเหยื่อดีกว่าเหยื่อของอดีตรองหัวหน้าพักใหญ่ที่ตอนนี้ต้องแยกเป็นสองกลุ่มนะคุณผู้ชม
กลุ่มหนึ่งคือโดนข่มขืนเลยอีกกลุ่มหนึ่งคือโดนลวนลาม
จะแยกเป็นสองกลุ่มแบบนี้จะได้ให้รู้ว่าแต่ละกลุ่มเขาโดนอะไรบ้างแล้วมีเคสไหนที่น่าสนใจ
น่าจับตามองว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ตั้งแต่เรื่องนี้มันฉาวโฉ่ขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ ครับ
ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะฮะ พาผู้เสียหายไปแจ้งความ สิบสี่ คนแล้วนะ
ส่วนใหญ่จะถูกขอเบอร์โทรขอไลน์เพื่อติดต่อกลับอันนี้คือพฤติการของคนที่ก่อเหตุนะฮะ
พวกเธออ้างว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการชวนไปคุยงานแต่พอไปถึงเอ้าไม่ได้แค่คุยเรื่องงานละ
มีการชวนดื่มกาแฟอันนี้ไม่เท่าไหร่มีชวนดื่มเหล้าอันนี้เริ่มแปลก
สุดท้ายไปถึงขั้นลวนลามและหนักสุดข่มขืนก็มี
จนถึงเมื่อวานนี้มีการแบ่งกลุ่มผู้เสียหายเป็นสองกลุ่มอย่างที่บอกไป
กลุ่มถูกข่มขืนและกลุ่มถูกลวนลาม
กลุ่มที่ถูกข่มขืนนะคุณผู้ชมมีห้าคนครับก็จะประกอบไปด้วยผู้เสียหาย
รายที่สามรายที่หกรายที่สิบรายที่สิบเอ็ด
และรายที่สิบสี่เราขึ้นหน้าจอไปแบบนี้
แต่ว่าลำดับเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้สอดคล้องกับปีที่ถูกก่อเหตุนะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะนี่รายที่สามเนี่ยโดนปีหกสี่มีนาคม
รายถัดมาเนี่ยปีห้าสามอะไรแบบนั้นก็ว่าไปตามที่ขึ้นบนจอเลย
ในจำนวนนี้โฟกัสไปที่คนที่สิบ
คุณผู้ชมคนกลางนะคนที่สิบเนี่ยเธออ้างว่า
เธอถูกให้ดื่มเหล้าแถมโดนมอมยาด้วยนะ
ใช่ฮะเธอบอกผู้ก่อเหตุเนี่ยมอมยาเธอ
แล้วก็ข่มขืนเธอมารู้สึกตัวอีกที
เธอมาอยู่ล่างคอนโดแล้วอะ ใกล้ๆกับป้อมรปภเลย อืม
ส่วนผู้เสียหายกลุ่มที่ถูกลวนลามและถูกพูดจาแท้ลม
อันนี้มีเก้าคนเยอะหน่อยนะค่ะเก้าคนเนี่ยประกอบด้วยรายที่หนึ่ง

รายที่แปดที่ถูกลวนลามและถูกผู้จาแท้ลมเนี่ยนะฮะ

เธอโดนลวนลามถึงขั้น คนก่อเหตุเอามือสอดเข้าไปใน

อันนี้รายที่แปดนะส่วนรายที่เก้าโอ้โหอันนี้นี่
มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของผู้ก่อเหตุแล้วนะอาจจะไปถึง
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะเพราะรายที่เก้า
ครับ อุ้ยแจ้งความจะสองปีแล้วนะคะเนี่ย เออจะ
สองปีแล้วแต่เห็นเธอบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยอะ อืม
สถานที่ล่ะสถานที่ที่กลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้
เคยไปประสบพบเจอและ เป็นที่ที่อดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองคนนั้นใช้ในการก่อเหตุ ค่ะ
มีที่ไหนบ้างส่วนใหญ่เริ่มจากร้านอาหารก่อน
จะอยู่ในโรงแรมย่านสุขุมวิท อันนี้มีสามคนนะครับที่โดนก่อเหตุที่นั่น อ่า
มีคอนโดย่านราชดำริหนึ่งคน
มีที่จังหวัดเพชรชบุรีที่ต่างจังหวัดมีด้วยหนึ่งคน

มีคนหนึ่งโดนลวนลามบนรถระหว่างทางไปส่ง
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนโดนที่ออฟฟิศย่านถนนวิทยุ
อันนี้ไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นออฟฟิศของบริษัทใด
มีที่โรงแรมย่านรัชดาโดนไปอีกหนึ่งคน
ส่วนอีกคนนึงไปโดนที่ประเทศอังกฤษนู่นเลยฮะ

ผมขออนุญาตนำเรียนแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของคนที่ไปแจ้งความนะฮะ
คือคนที่หมดอายุความไปแล้ว
เขาไปแจ้งความมันจะมีประโยชน์อะไร

ส่วนคนที่ยังไม่หมดอายุความเนี่ย

พยานจะเป็นตัวยืนยันพฤติกรรมของผู้ต้องหาไงครับ

ว่าเขาตรงกันไหมทำจริงไหม
พยานบุคคลคุณผู้ชมไม่ต้องไปพูดถึง

มีปิดพยานแวดล้อม
คนที่เห็นรอบเหตุการณ์ก่อน
ที่จะเกิดนำไปสู่การข่มขืน

การออกมาแสดงตัวของคนที่หมดอายุความไปแล้ว

คือต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนปีหกสอง ใช่ไหมคะ ครับ ฮะ มาถึงนายลูกนัดผมขออนุญาตไม่เรียกไฮโซลูกนัดนะ นายลูกนัดที่วัน
ไปติดตามการทำงานของตำรวจนะไปติดตามการทำงานของตำรวจ

ขอดูหมายหน่อยผมเนี่ยมีสิทธิ์นี่
อ๋อที่เขาโวยวายทำไมไม่ให้ขึ้นไป

ที่เกิดเหตุเท่านั้นยังไม่พอ

ผมไม่อธิบายดีกว่านะฮะ

สวัสดีครับทนายครับ

ครับผมไม่คุยครับไม่ได้

ผู้เสียหายมาขอดูก็ต้องใช้คำสั่ง เรายึดติดตามกระบวนการยุติธรรม ตำรวจก็ใช้กระบวนการยุติธรรม เราให้ความร่วมมือ
ผมคิดถูกแล้วล่ะที่ผมไม่บรรยายคุณผู้ชมดูเอาดูตามเหตุการณ์ในคลิปก็พอ
แต่คนที่ถูกเรียกเมื่อกี้ ท่านผู้กำกับการสอนอลุมพินี
ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ไปตรวจค้นห้องของผู้ต้องหาครับ
พันตำรวจเอกนิมิตรนะนะ ยศพันตำรวจเอก ครับ ประเด็นนี้นะคุณผู้ชมเอามาดูเรื่องคดี
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการประจำสำนักอายการสูงสุด
อธิบายแบบนี้บอกว่าการชี้ที่เกิดเหตุของผู้เสียหาย
กับการตรวจค้นที่เกิดเหตุของเจ้าพนักงานมันคนละเรื่องกันนะครับ
อธิบายแบบนี้ฮะ หากเป็นการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตามหมายค้น
อันนี้ฟังจากอธิบดีอายการเลยเพราะว่าตำรวจเขาไปเก็บหลักฐาน
ถ้ามีคนอื่นเข้าไปโอ้โห ผู้ต้องหารูปปากเลยนะ
อ้าวก็นี่ไงวันนั้นเข้าไปเนี่ยหลักฐานก็เลยเปลี่ยนแปลงไป
มันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องหาเขานี่ที่ท่านอธิบดีอายการพยายามอธิบาย
ถ้าอธิบายแบบนี้ ถ้ามีคนอื่นเข้าไปอาจจะเข้าไปทำลายหลักฐานบางอย่างได้
ส่วนกรณีของนายลูกนัทก็ไม่จำเป็นต้องไปชี้จุดสถานที่จริง
ชี้จากภาพถ่ายก็ได้แต่เพื่อให้ทุกอย่างกระจ่าง
ตำรวจก็น่าจะให้ผู้เสียหายเข้าไปแค่ชี้ชี้จุดเกิดเหตุ
จะได้ไม่เกิดความสับสน ฟังอาจารย์ปรเมศหน่อยฮะ ไปร่วมบริเวณ ให้มันกระจ่างนะไปชี้ได้ไหมตรงนี้นะเก้าอี้นี้นะที่เขาทำฉันผ่านทางนี้นะไปตรงนี้นะ จะชัดกว่าไหมคำถามนะครับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการต้องทำให้คดีกระจ่างชัด
เพราะถ้าเมื่อใดที่ศาลมีข้อสงสัย ศาลจะยกประโยชน์ให้กับจำเลย

ผมบอกว่าทำไปทุกขั้นตอนเถอะทำไปไม่ต้องไปห่วงอะไรทำไปเลย
ให้เขาชี้ไปเถอะมันไม่เป็นไร
นี่แหละฮะเวลาที่เราได้ยินในหนังในละครใช่ไหมดอม
ประโยชน์ให้จำเลยนี่แหละ

เพราะหากขั้นตอนการสอบสวนไม่ครบถ้วนแล้วก็
มันอาจจะส่งผลกระทบต่อรูปคดีได้
แต่ถือว่าพี่ตำรวจที่อยู่นะที่เมื่อสักครู่เนี่ย
ใจเย็นมากเลยนะโดนชี้หน้าไปแบบนั้นแต่อาจารย์ปรเมศบอกปล่อยให้เขาชี้ไปเถอะ อืม ก็ท่านปล่อยไปก่อนล่าสุดพันตำรวจเอกนิมิตเมื่อกี้ที่ถูกเรียกในคลิปเนี่ย นิมิตนูโพนทองท่านผู้กำกับ
ตอนนี้ขอมุ่งทำคดีในปรินก่อนนะ

จะกลับมาพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง

ถ้าตอนนี้ถ้าดูเผินเนี่ย
ก็เข้าข่ายหมิ่นประมาทและข่มขู่เจ้าพนักงานครับคุณผู้ชมครับ อืม